สนับสนุนโดยใหม่สแนคแจ็ครสกุ้งคั่วพริกเกลือ
รสแกงกะหรี่ญี่ปุ่นก็อร่อยนะครับ
เมื่อก่อนใช้คนขึ้น แต่ว่ามันอันตรายพลาดพลั้งตกลงมา
ถึงกับแขนขาหักเสียชีวิตก็มี แล้วก็บรรพบุรุษคนเมื่อก่อน
เลย มันเมื่อก่อนลิงมันเยอะ นำลิงมาลองฝึกขึ้นมะพร้าวดู
ปรากฏว่าได้ผล มันขึ้นได้เยอะแล้วมันขึ้นจากต้นหนึ่ง
กระโดดไปอีกต้นหนึ่งได้ ก็ ขอฝากให้ว่าเป็น ช่วย
กระตุ้นด้วยว่าให้ทีมเก็บมะพร้าวนี่ยังคงอยู่กับ
สวนมะพร้าวสวนมะพร้าว ต่อไปเพราะถ้าไม่มีลิง
คือชาวสวนตายแน่ๆชาวสวนมะพร้าว อยากฝากให้ช่วยด้วย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นประเด็นขึ้นมาหลังจากที่ห้างใน

ยกเลิกการขึ้นสินค้าของประเทศไทยนะคะ

ลงไปซึ่งก็กลายเป็นข่าวใหญ่
ในประเทศไทยแล้วก็แม้กระทั่งที่ต่างประเทศเองด้วยนะคะ

ของคุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะก็บอกว่าจริงแล้วก็เคยมีข่าวคราวในลักษณะแบบนี้ออกมาก่อนอยู่แล้ว
แล้วก็มีการชี้แจงกันไปแล้วก็ในส่วนของคนที่ติดตามข่าวนี้
ในฐานะที่เป็นเกษตรกร มะพร้าวเนี่ยนะคะก็จะมีความรู้สึกที่
ก็ค่อนข้างจะขุ่นใจพอสมควรนะคะเพราะก็มองว่าในมุมของคนที่ทำเกษตร
แม้กระทั่งต่อเนื่องไปถึงทำอุตสาหกรรมแล้วก็มีการส่งออกนี้เนี่ยนะคะ
คือต้องแยกภาพให้ชัดเจนว่าเป็นการเลี้ยงลิงแล้วให้ลิงขึ้นมะพร้าวเนี่ย
เพื่อการท่องเที่ยวเป็นแค่วิถีชาวบ้านในจำนวนไม่มากหรือว่าเพื่อการอุตสาหกรรมกันแน่นะคะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันก็มีข้อดีสำหรับการใช้ลิงขึ้นมะพร้าวและมันก็มีข้อเสียถ้าไม่ได้ใช้ลิงขึ้นมะพร้าว
เขาก็มองในหลายมุมนะคะที่อาจจะมองจากจากมุมที่ต่างออกไปก็คือว่าคือเท่าที่เขามีข้อมูลก็คือลิงที่ใช้เก็บมะพร้าวนี้เนี่ยนะคะ
ก็คงมีบางส่วนที่ไม่ใช่ลิงถูกกฎหมายเป็นลิงที่ถูกจับมานะคะแล้วก็ถูกบังคับนะคะ
อยู่ในเขาเรียกว่าลักษณะการการเลี้ยงดูที่มันไม่เหมาะสมแล้วก็เข้าลักษณะการทารุณกรรมสัตว์
ซึ่งเขาเป็นองค์กรที่ปกป้องเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ก็ ก็เป็นหน้าที่ของเขานะคะ
แต่ทีนี้การการชี้แจงของไทยอันนี้สำคัญมากนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องของการใช้ลิงเก็บมะพร้าวของจริงๆมันเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
วันนี้วันหยุดเราเลยขอต่อสายคุยกับแขกรับเชิญนะคะ ท่านแรกสายแรกนะคะ เป็นเกษตรกรชาวสวนมะพร้าว
เป็นครูสอนลิงเก็บมะพร้าวที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะคุณนิรันดร์วงศ์วานิชค่ะ
คุณนิรันดิ์สวัสดีค่ะ ค่ะคุณนิรันดร์คะข่าวนี้พอออกมาเอ่อ ครับสวัสดีครับ
ชาวสวนชาวชาวสวนชาวคนที่เก็บมะพร้าวเนี่ยนะคะจะมีการรวมตัวกันเพื่อชี้แจงหรือว่าเข้ามาคุยกับรัฐบาลหรือต้องทำยังไงหลังจากนี้คะ
ครับก็ ต้องรวมตัวกันเพื่อว่าชี้แจง เรื่องเกี่ยวกับการทารุณสัตว์ ว่าไม่ไม่ใช่ทรมานสัตว์แน่นอน ต้องรวมตัวกัน
คืออันนี้เวลาเวลาแบ่งเนี่ยนะคะเวลาเราแบ่งในในตลาดการเก็บมะพร้าวเนี่ยนะคะ
เราเราจำเป็นต้องแบ่งไหมว่าสวนไหน ส่งออกสวนไหนไม่ส่งออกสวนไหนทำ ทำภายใน ภายใน
ภายในบ้านเท่านั้นไม่เกี่ยวกับการค้าขายคือมันมีแบ่งภาพชัดเจนไหมคะ
ไม่ชัดเจนครับ คือชาวสวนเก็บ อย่างเดียว ที่ว่าใช้ลิงเก็บมาให้ที่บ้านอย่างเดียว
ไม่ได้ขาย ขายอยู่ที่พ่อค้าคนกลาง มารับซื้อ
ค่ะ คืออย่างนี้ค่ะคุณนิรันดร์ถ้าสมมุติให้อธิบายแบบนี้นะคะ
คือณตอนนี้เนี่ยอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมเรื่องของการส่งมะพร้าว
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ใดจากมะพร้าวก็แล้วแต่เนี่ยนะคะส่วนใหญ่แล้วที่ทำเป็นอุตสาหกรรมเนี่ย
เขาใช้วิธีการเก็บมะพร้าวด้วยวิธีไหนคะ
ก็ส่วนใหญ่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้ลิง ใช้ลิงแก็บ อืม ใช้ลิงอ่าครับ
แล้วแล้วถ้าแล้วส่วนน้อยที่เหลือเขาใช้วิธีไหนคะ
ใช้ไม้สอยครับ ใช้ไม้สอยอ่าใช้ไม้คือเวลาใช้ไม้สอยเนี่ยนะคะ
คือหมายถึงว่าต้นไม้ต้นนั้นต้องไม่ได้ไม่ได้สูงเกินกว่าที่จะใช้ไม้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ไม่มันมันไม่สูงใช้ไม้สอยได้ แต่ว่าถ้าต้นสูงคือต้องใช้ลิงอย่างเดียว
ค่ะ ไม้ไม้ที่จะสอยถึงเนี่ยนะคะสูงที่สุดของมะพร้าวที่จะใช้ไม้สอยได้
ไม่ต้องใช้ลิงเนี่ยกี่เมตรคะคุณนิรันดิ์ ก็ประมาณสิบห้าเมตร อ๋อสิบห้าเมตร
เอ๊ะยังยังมีคนเก็บเองอยู่ไหมคะ คนที่ว่ารับจ้างขึ้นไม่ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ ไม่มีครับ เมื่อก่อนมีไม้สอยกับลิง อ่าเมื่อก่อน
เมื่อก่อนมีไหมคะ เมื่อก่อนพอมีบ้าง แต่ก็ส่วนน้อย
ซึ่งก็คงเก็บเฉพาะกันในบ้านหรือยังไงหรือก็หรือก็เก็บเพื่ออุตสาหกรรมคะ
เมื่อก่อนเนี่ยค่ะ แบบแบบในบ้าน อ๋อ เมื่อก่อนมีนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะคะ
ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะมีแค่ไม้กับลิงใช่ไหมคะ
ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ พันธุ์ของมะพร้าวที่ที่ปลูก
แล้วก็ใช้เพื่อการส่งออกไม่ว่าจะส่งออกเป็นน้ำมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวกะทิ
หรือว่าผลิตภัณฑ์อื่นจากมะพร้าวเนี่ยส่วนใหญ่ต้องเป็นพันธุ์ที่ต้นสูงหรือไม่สูงคะ
มันมันมันต้นสูงมะพร้าวกะทิ อ่า สูงที่ อืมแต่ ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมต้นไม่สูง
มันมันเป็นสองพันอยู่ ค่ะมะพร้าวน้ำหอมที่ไม่สูงเนี่ยสูงสูงสุดของมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ หกเจ็ดเมตรมะพร้าวน้ำหอม ไม่ สูงเยอะ แต่ อ่า แล้วถ้าแบบค่ะ
แล้วถ้าเป็นมะพร้าวกะทิอะคะ มะพร้าวกะทิเป็นยี่สิบเมตรยี่สิบกว่าเมตร โอ้
สูงมาก อ่า ซึ่งมันมันมันจะมีแค่สองพันนี้ใช่ไหมคะ
ที่เพื่อเพื่ออุตสาหกรรมเพื่อส่งออกใช่ไหมคะ อ่า ใช่ใช่ครับ
มันมันมีพันธุ์ที่แบบ ใช้ใช้กะทิหรือว่าเป็นมะพร้าวน้ำหอมที่ที่เตี้ยกว่านี้ไหม
ต้นโตเต็มที่ที่เตี้ยกว่านี้มีไหมคะ ไม่ไม่มีครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะปลูกมะพร้าวพื้นเมือง
อืม มะพร้าวหกเจ็ดเมตรเนี่ยถ้าสมมุติเป็นต้นหกเจ็ดเมตรที่บอกเป็นมะพร้าวน้ำหอม
อันนี้ใช้ลิงไหมคะหรือใช้ไม้พอแล้ว ไม่ ไม่ใช่ลิงครับใช้คนใช้คนแล้วก็ใช้บันไดขึ้นปีนไปตัด
อ่า อ่า ใช่ไหมคะเพราะว่ามันมันแค่ตึกชั้นสองชั้นเองอะเนาะ มันมันไม่สูงเยอะ
ตึกสอง ชั้นสามชั้นเองเนาะประมาณนี้ ใช่ไหมคะ อ่า ไม่ไม่ไม่ เยอะเพราะว่าถ้าเยอะ
เวลามันหล่นมาตกมามะพร้าวจะเสียมะพร้าวน้ำหอมจะใช้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็คือใช้คนเก็บใช่ไหมคะ อ่า แล้วมะพร้าวที่ใช้ไม้สอย ครับ
คือเดี๋ยวนะเวลาเราบอกใช้คนเก็บนี่คือคนปีนขึ้นไปใช่ไหมคะพี่ ครับ
อ่าแต่ว่าที่บอกว่าใช้ไม้สอยเนี่ยแปลว่าคือคือสอยคือถือไม้เนี่ย
แต่ยืนอยู่บนพื้นใช่ไหมคะ อ่าแล้วแล้วมะพร้าวที่สูงยี่สิบเมตร ใช่ใช่ครับ
ที่ว่านี้เนี่ยอันนี้เราพูดถึงเวลาโตเต็มที่ใช่ไหมคะมะพร้าวกะทิเนี่ย
แต่ว่าถ้าสมมุติเขายังไม่ได้โตเต็มที่แต่ว่าเขาให้ผลแล้วเนี่ย
ก็อาจจะอาจจะเป็นสอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ อ่าสอยได้บ้าง
แต่ส่วนใหญ่ เขาจะใช้ลิงมันสะดวกกว่า คือใช้ ลิงคือจะขึ้นหนึ่งต้นอืม อ๋อ
แล้วกระโดดไปได้เป็นสิบต้นยี่สิบต้นท่าทางไม่ห่างกันเยอะ อืม
มันจะใช้เวลารวดเร็วกว่าคล่องตัวกว่าค่ะอย่างงี้เอ่อ
ขวัญสรุปถูกไหมคะพี่นิรันดิ์คือว่าคือถ้าเป็นมะพร้าวกะทินะคะ
คือความสูงเขาสูงสุดเนี่ยสักยี่สิบเมตรได้อย่างนี้
ใช้ไม้สอยไม่ได้คนขึ้นไม่ได้แล้วนะคะต้องเป็นลิงแต่ว่าเอาล่ะ อย่างเดียว
อ่าแต่เราแต่เราไม่ได้พูดถึงกรณีแบบเขาก็ค่อยค่อยกำลังโตนะ
พูดถึงโตเต็มที่นะคะที่สูงที่สุดที่ได้เนี่ยทีนี้
ถ้าเป็นมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยอันนี้ไม่มีปัญหาเพราะมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย
ไม่ต้องการให้ตกมาถึงพื้นอยู่แล้วเพราะว่ามันช้ำใช่ไหม
คะ อ่าเพราะฉะนั้นที่จะมีปัญหาก็คือมะพร้าวกะทิเนอะ ครับใช่
พี่นิรันดิ์ใช่ไหมคะ อ่าทีนี้พอ จ้ะ อ่าอ่า ครับใช่ใช่ เขาออกมารวมกันหมด
ทีนี้ถ้ามาเป็นมะพร้าวกะทิเนี่ยนะคะในเมืองไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่ปลูกแล้วก็ทำอุตสาหกรรมเนี่ย
เป็นมะพร้าวกะทิใช่ไหมคะพี่นิรันดิ์ ใช่ใช่ส่วนใหญ่จะเป็น มะพร้าวกะทิ อ่า
อย่างเกษตรกรบ้านหนึ่งเนี่ยนะคะส่วนใหญ่มันมันมีมันมีค่าเฉลี่ยไหมคะว่า
บ้านหนึ่งปลูกมะพร้าวสักกี่ไร่อย่างเงี้ยค่ะพี่มันมีค่าเฉลี่ยไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นมะพร้าวเกือบทั้งนั้น คนหนึ่งมีสักกี่ไร่คะเฉลี่ยเฉลี่ย
ก็ถ้ามีสิบไร่ก็มะพร้าวทั้งสิบ เฉลี่ยเนอะ
ปลูกจะปลูกส่วนใหญ่มะพร้าวทั้งนั้นแล้วก็มีพวกปาล์มพวกอะไรเสริมบ้างเล็กน้อย
ผลไม้อื่นเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นมะพร้าวทั้งนั้น ค่ะ ทีนี้พี่พี่พี่นิรันดร์คะ
ถามแบบนี้นะคะคือถ้าสมมุติฟังฟังจากพี่นิรันดร์มาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะคะ
ก็เท่ากับว่าจริงแล้วเนี่ยมะพร้าวในส่วนที่จะจะใช้เพื่อการอุตสาหกรรม
ก็เกือบจะทั้งหมดต้องใช้ลิงนะใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นคือก็เป็นส่วนใหญ่อะ อ่าใช่ครับ
เกือบเกือบจะทั้งหมดเลยใช้ลิงคำถามคือว่าลิงหนึ่งตัวนะคะ
ที่แบบเขาฝึกมาเพื่อการเก็บมะพร้าวแล้วเนี่ยลิงหนึ่งตัวสามารถเก็บมะพร้าวได้หนึ่งวัน
กี่ลูกคะ ถ้าตัวที่ไม่เก่งก็ประมาณสี่ห้าร้อยลูก
ตัวที่ไม่เก่งค่ะแต่ถ้าตัวที่เก่งก็
โอ้โหเป็นพันเลยเหรอ ครับมันมีสองระดับอยู่ ค่ะ
ก็ช่วงเช้าประมาณไปขึ้นก็ประมาณแปดนาฬิกา
แล้วก็พักเที่ยงก็ประมาณ
สิบเอ็ดครึ่ง อ่าอ่าแล้วก็พักให้มันรับประทานอาหารแล้วก็นั่งพักผ่อน
แล้วก็ไปเริ่มก็ประมาณช่วงสิบสี่นาฬิกาสามสิบค่ะ
นาที แล้วก็ ไปพักประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา ค่ะ
ประมาณ เท่านั้นเวลาแต่ละวัน อ่า ค่ะ
ส่วนใหญ่คนที่ให้ลิงขึ้นมะพร้าวก็จะประมาณนี้ไหมคะ

ส่วนใหญ่แล้วลิงที่จะเก็บได้ขนาดแปดร้อยลูก หนึ่งพัน ลูกต่อวันเนี่ยอายุ
อายุเขาไม่เกี่ยวกับอายุไหมหรือเกี่ยวกับความเก่งเขาอย่างเดียว
อายุด้วยความเก่งด้วยมันบวกกันผสมกัน
ค่ะอายุส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่คะลิงที่จะเก็บได้โอ้โหเยอะขนาดนี้ค่ะ

ถ้าเป็นคนก็เป็นนุ่มเป็นนุ่มแข็งแรงพอดี
ถ้าเป็นคน เออเออกำลังแบบฉกาจกำลังฉกรรจ์เลยใช่ไหม

พี่นิรันดิ์ค่ะเวลาลิงลิงขึ้นมะพร้าวนี่ต้องเลือกว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียไหมคะ

มันจะใช้เขี้ยวในการเก็บลูกมะพร้าวตัดวิ่นมะพร้าว
พี่พี่คะในในวิธีการเก็บมะพร้าวเนี่ยนะคะพอพอเขาขึ้นไปแล้ว
คือจริงจอมขวัญก็เคยเห็นนะพี่นะแต่ว่าเอาเอาให้ชัดอีกที
คือเวลาเขาจะเก็บลูกมะพร้าวลูกนึงเนี่ยเขาเขาต้องทำอะไรบ้างคะ
เขาใช้เขี้ยวไหมหรือเขาใช้แค่มือแล้วก็แบบขึ้นไปขึ้นไปขยมให้มะพร้าวหลุดจากคั่วเฉยคะ
บางตัวก็ใช้แต่มือ บางตัวใช้เขี้ยว บางตัวใช้เท้ากระทืบ
มันมันอยู่แต่ละตัวแต่ละความสามารถของตัวอยู่
ขึ้นอยู่กับเขาถนัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเขาเก่งแบบไหนใช่ไหมคะ
เขาต้องอยู่บนต้นมะพร้าวคือต้นต้นหนึ่งเนี่ยเก็บได้กี่ลูกต้นมะพร้าวต้นหนึ่งเก็บได้กี่ลูกจ๊ะ
ก็ต้นหนึ่งประมาณยี่สิบลูก อืม มันมีทั้งหมดสามทลายมะพร้าวที่เก็บได้ในในจำนวนหนึ่งต้นนี่มันมี มะพร้าวสุกแห้งสุกห้าวแล้วก็สุกเขียวสามทลาย ค่ะค่ะ อืมอืม ทีนี้อันนี้อันนี้คือให้เห็นภาพร่วมกันนะคะทีนี้มาถามพี่นิรันดร์แบบนี้ค่ะเพราะมันมีข่าวออกมาว่าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับมะพร้าวเนี่ยทรมานลิง
ที่เก็บมะพร้าวเนี่ยเป็นลิงเลี้ยงถูกไหมคะอ่าแล้วเป็นลิงเลี้ยงที่มาจากลิง ลิงบ้านอะไม่ได้ไม่ได้ไปเอามาจากป่าตามที่เขากล่าวหาใช่ไหม หรือมีบ้างเคยได้ยินไหมคะ ครับ ครับมันที่ศูนย์คือผสมพันธุ์เองแต่ว่าที่อื่นที่เขามาผมไม่ทราบเหมือนกัน ว่าเขามามาจากป่าหรือว่าเขาผสมเอง แต่ว่าที่ศูนย์ของ ของผมคือผสมเอง อ่าลิงเข้ามา จ้ะ
ลิงที่จะใช้ขึ้นมะพร้าวได้มันมีชนิดเดียวไหมคะเห็นเขาพูดถึงลิงกังกันในในข่าวจริงๆลิง ขึ้น ได้หมดไหม อ่า มีลิงมีลิงกังที่ว่าขึ้นเก่ง ค่ะ แล้วมีตัวมีมีชนิดอื่นไหมคะพี่ มันชนิดอื่นก็ลิงมีลิงทางใต้ที่ว่าเขาเรียกว่ากิงกองกิงกอง ขึ้นได้เหมือนกันแต่มันไม่ไม่เก่งเหมือนกัง อืม
สั้น หางสั้นขึ้นไม่เก่งเท่า ลิงกังใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ ลิงกะ เห็นในข่าวเขาพูดถึงเรื่องเขี้ยวลิงเนี่ยจริงๆแล้วลิงที่ใช้เก็บมะพร้าวเนี่ย ต้องมีเขี้ยวอยู่ใช่ไหมคะหรือหรือ หรือยัง ไงหรือเอาเขี้ยวออกตัดเขี้ยวให้กุด ยังไงคะ อ่า ครับไม่ใช่ เท่าลิงกัง ใช่ใช่ ใช่ ถ้าเอาเขี้ยวออก มันก็ทำได้แต่ว่ามันจะทำได้น้อยไม่เหมือนมีเขี้ยว เพราะฉะนั้นถ้าเลี้ยงให้ลิงเก็บมะพร้าวจะไม่ตัดเขี้ยวใช่ไหมคะ
ทีนี้ภาพที่ออกมาค่ะพี่นิรันดร์เห็นแล้วแหละเนาะใช่ไหมคะที่เป็นข่าวนะคะ มีคำอธิบายให้ไออย่างอย่างอย่างเราเนี่ยเราไม่จอมขวัญเนี่ยนะคะไม่คุ้นเคยเลยกินอย่างเดียวเนี่ยนะคะอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าภาพที่มันออกมาเป็นข่าวเนี่ยมันมันมีให้เห็นจริงๆใช่ไหมคะหรือว่า หรือว่าไม่มีหรอกเขาไปเอามาจากไหนไม่รู้มันเป็นยังไงกันแน่ครับครับ คะ ที่ว่าอยู่ในกรง
ตั้งแต่เด็กเนี่ย แล้วเขาเป็นลิงกังด้วยนะแล้วเขาก็มีเขี้ยวเขาเป็นตัวผู้นะ
เขาก็ยังดุเหรอมันธรรมชาติของมันมันก็ดุอยู่แล้ว
ถ้าไม่ใช่เจ้าของ อ๋อเจ้าของไม่ดุ อ่าเพราะฉะนั้นไอ้
ที่ใส่กรงอันนี้มีจริงถูกไหมคะ แล้วแล้วเวลาผูกเนี่ย ครับมีจริง
ก็คือต้องผูกเขาไว้ใช่ไหมคะคือเราเราปล่อยเขาไม่ได้เลยเนอะใช่ไหมคะ
ใช่ คือถ้าถ้าสมมุติเราปล่อยเขาเขาไปเลยเหรอคะ อ่าไปมันค่อยค่อยไป
ไปไกลไปเรื่อยไกลไปเรื่อยจนไม่กลับมาหาเราแล้ว
แล้วเวลาเวลาเขาดื้อหรือเวลาเขาโซนมากมากเนี่ย
เวลาทำโทษทำยังไงกันคะ เวลาทำโทษของผมจะใช้คำพูด อืม
ใช้คำพูดมากกว่า ค่ะ ลิงโดนตีลิงโดนตีเหมือนแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงแบบอื่นบ้างไหมคะ
พี่นิรันดิ์ มัน ถ้าเวลาเราฝึกมันดื้อมันเราก็ใช้ไม้เรียวเล็ก
ตีเพื่อว่า ต้องทำแบบนี้นะทีหลังอย่าดื้อว่าเหมือนเราสอนนักเรียนอะ
คุณครูสอนนักเรียนแล้วก็บอก ต้องทำแบบนี้นะทีหลังอย่าดื้อ
อย่าทำผิดนะ ทำนะ มันก็เหมือนกัน เราไม่ใช่ไม้หน้าสามตี ค่ะ ค่ะ
เอาใช้ไม้เรียวเล็กเล็กอ่าเข้าใจให้ให้เหมือนให้จำอย่างนี้ใช่ไหม
ดุอะเนอะเอ็ดเขาอะเนอะ เป็นการเตือนไม่ใช่ตี อืมแต่แต่ทีนี้ค่ะ
มันมันมีอีกภาพหนึ่งเอ่อปกติแล้วเนี่ยลิงเนี่ยส่วนใหญ่ที่เลี้ยงไว้เก็บมะพร้าวเนี่ยนะคะ
เวลาเขาไม่ใช่เวลาทำงานเราก็จะล่ามเขาไว้ถูกไหมคะ
เราก็ต้องผูกคอล่ามเขาไว้ส่วนใหญ่เชือกที่ล่ามเนี่ยมันมันยาวได้แค่ไหนคะ
มันกำหนดไว้ไหมว่าต้องไม่ยาวเท่าไหร่หรือควรจะยาวไม่น้อยกว่าเท่าไหร่
มันมีกำหนดไหมคะมันมันไม่มีกำหนดแล้วแต่พื้นที่ที่จะปลูกไว้อืม
แต่ส่วนใหญ่เขาจะล่ามไม้ยาวประมาณสามสี่เมตรเพื่อที่มันจะได้วิ่งไปมาได้
วิ่งเล่นได้ ค่ะ เขาลิงเนี่ยเวลาล่ามเขาไว้เขา
มันทำให้เขาเครียดไหมพี่นิรันดิ์เพราะว่าเห็นบางบางทีเราก็เคยเห็นข่าวที่แบบเออลิงเครียด
หงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะเขาเครียด ไหม มันมันถ้าล่ำสั้นมันจะเครียด
ต้องล่ำให้ยาว มันเครียดเหมือนกัน ถ้าล่ำสั้น แต่ต้องเราแก้ด้วยวิธีล่ำเชือกให้ยาว ค่ะ
มันจะวิ่งไปหาของเล่นของนู่นของนี่ได้หามดหาแมงได้ต้องล่ามให้เชือกให้ยาว อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีอะเนาะที่แบบมันทำให้เขาเครียดได้ทีนี้ที่จะแก้คือให้ให้ล่ามยาวหน่อยเนาะ
ลำยาวอย่าล่ำสั้น อ่าเอ๊ะพี่นิรันดร์พอพอจะรู้ไหมคะว่า
อาจจะไม่ใช่แค่ประเทศเรานะถ้าสมมุติแบบ จะใช้วิธีเก็บมะพร้าวอะ
ที่มันไม่ต้องใช้ลิงอะ ต้องทำยังไงคะ
ที่จะเก็บปริมาณมากได้เยอะให้พออุตสาหกรรม
มันมีทางเลือกอื่นไหมคะ มันถ้ามะพร้าวต้นต่ำก็ใช้ไม้สอย
แต่ต้นสูงคือรับรองว่าต้องใช้ลิงร้อยเปอร์เซ็นต์ อ๋อ
เอาอะไรมาทดแทนไม่ได้ถ้าท่อนสูง ค่ะค่ะทีนี้ขอทวนกับพี่นิรันดร์นิดนึงนะคะ
เพราะว่าเราอยู่นอกวงการนะพอมันมีประเด็นก็คือว่า
คือลิงส่วนใหญ่ที่ใช้คือลิงกังเพราะว่าเก่งสุดแล้วนะคะ ครับ
ถ้ามีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวก็เก็บได้แต่มีเขี้ยวก็ดีกว่า
เพราะว่าลิงบางตัวอาจจะถนัดใช้เขี้ยวในการเก็บด้วยถูกไหมคะ ใช่ใช่
อ่าส่วนมะพร้าวเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่สองแบบที่ที่เป็นอุตสาหกรรมด้วยนะคะ
นิรันดิอย่างที่พี่นิรันดิ์บอกก็คือต้นสูงหน่อยสูงได้ถึงยี่สิบเมตรเนี่ย
อันนี้เป็นมะพร้าวกะทินะคะแล้วก็ต้นเตี้ยหน่อยเป็นมะพร้าวน้ำหอมใช่ไหม
อาจจะสูงประมาณหกเจ็ดเมตรนะคะซึ่งมะพร้าวน้ำหอมไม่ค่อยมีปัญหา
ส่วนใหญ่ก็ใช้คนใช้บันไดได้แต่หรือว่าใช้ไม้สอยได้
แต่จริงแล้วใช้ไม้สอยก็ไม่ควรเพราะว่าตกมามันช้ำใช่ไหมคะ อ่าใช่ใช่
อ่าแต่ทีนี้ถ้าเป็นมะพร้าวกะทิที่มันสูงสักยี่สิบเมตรเนี่ย
ยังไงก็ต้องใช้ลิงเพราะฉะนั้นถ้ารวมทั้งอุตสาหกรรมที่ต้องเก็บมะพร้าวเนี่ย
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะที่พี่นิรันดิ์บอกคือใช้ลิงถูกไหมคะ
ครับใช่ อ่าทีนี้พอมันมีข่าวแบบนี้มาเนี่ย
มันเคยมีข่าวแบบนี้มาก่อนหน้านี้ไหมคะพี่นิรันดิ์
แบบว่าเมืองไทยใช้ลิงเมืองไทยทรมานลิงอย่างนี้มันเคยมีข่าวแรงขนาดนี้
มีข่าวมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ก็เงียบไป รู้สึกว่าหลายเดือนแล้ว
ต้นปีไหม น่าจะ น่าจะต้นปีหรือว่าเลยต้นปีไปนิดนึง
มีมีข่าวมาครั้งหนึ่งแล้ว อ่าแล้วตอนนั้นชี้แจงกันไปยังไงคะ
ตอนนั้นก็มันมันไม่ไม่เป็นข่าวแบบนี้ไม่ได้ชี้แจงอะไร
ก็เงียบเงียบไปตอนนั้น ค่ะอืมอืมแล้วพอคราวนี้คิดว่าน่าจะชี้แจงแล้ว
เขาฟังตอนนี้ต้องออกมาชี้แจงแล้วเพราะเขาออกมาว่าทารุณกรรม
คือมันไม่ใช่ มันไม่ไม่ไม่ใช่เลย ยืนยันเลยว่าไม่ใช่ อืม
เฉพาะของของของพี่นิรันดร์เองเนี่ยนะคะที่ที่สวนเนี่ยมีมีลิงอยู่ทั้งหมดกี่ตัวคะ
ตอนนี้ก็ทั้งของเองแล้วก็ของที่เอามาฝึกก็สามสิบแปดตัว สามสิบแปดนี่ขึ้นมะพร้าวกี่ตัวคะ
ขึ้นมะพร้าวอยู่ ก็ประมาณ สี่ตัวที่ขึ้นได้ เอ้าทำไมมีสามสิบแปดขึ้นอยู่สี่เองอะคะ
มันมีลูกลิงแล้วก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ อ๋ออ๋อเข้าใจมันมีตัวเมียด้วย
มีลิงเด็กน้อยด้วยนะ อ่าค่ะโอ้อย่างนี้สี่ตัวนี้เขาไม่เขาไม่ ใช่ใช่
เหนื่อยเหรอพี่นิรันดิ์เพราะว่าเขามีอยู่แค่สี่ตัวเองนะ ไม่ไม่เหนื่อย
เพราะว่าเราจะพาไปตอนเช้าสองตัวตอนบ่ายสองตัว
คือไม่ได้ทำงานทั้งวันสี่ตัวนี้คือแบ่งเป็นภาคภาคเช้าภาคบ่าย
เดี๋ยวนะงั้นที่พี่นิรันดิ์บอกว่าถ้าขึ้นตอนเช้าคือแปดโมงถึงสิบเอ็ดโมงครึ่ง
แล้วก็ขึ้นอีกทีคือบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเนี่ยคนละตัวเหรอคะ
เราพาไปครั้งละสองตัว ตัวที่พาไปพักเช้าตอนเย็นหยุด
เดี๋ยวนะสี่ตัวเนี่ยอย่างเช่นกะเช้าสองตัวกะบ่ายสองตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อ๋อแสดงว่าลิงหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะขึ้นแค่วันละอยู่ที่ประมาณสามสี่ชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่แต่ว่าสองตัวไอ้สองตัวไม่ใช่ขึ้นครั้งละสองตัวเราขึ้นตัวหนึ่งก็พักตัวหนึ่ง
มันมีเวลาพักผ่อนไปในตัว อย่างอย่างสมมุติเอาของเอาของสวนคุณนิรันดิ์นะคะ
มีสองตัวไปตอนเช้านะสองตัวไปกะเช้าสองตัวนี้เนี่ยคือขึ้นเขาเขาแบ่งเวลากันยังไง
ขึ้นเที่ยวนึงขึ้นต้นนึงแล้วลงมาแล้วเอาอีกตัวนึงขึ้นอีกต้นหนึ่งเหรอคะ
อ่าใช่เอาตัวนี้ขึ้นแล้วก็อีกตัวนั้นล่ำไว้กับต้นมะพร้าวอืม
พอตัวนี้ทำเสร็จก็เอาตัวที่ว่าผูกไว้เอาไปขึ้นต่อ
เอาตัวที่ขึ้นเอามาเก็บ มันจะมีเวลาพักผ่อนไปในตัว
คือไม่ได้ทรมานเลยการขึ้นมะพร้าวมันมีเวลาพักผ่อนเวลาเวลาจับมดจับแมงกิน
มันสนุกมากกว่า อ๋อแหมนี่ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ถามตรงนี้เดี๋ยวเข้าใจผิดเลยนะเนี่ย
นึกว่าตัวเดียวเข้าแปดโมงพักเที่ยงสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วก็เข้าสองโมงครึ่ง
พักตอนห้าโมงเย็นไม่ใช่นะ แล้วแล้วสวนอื่นอื่นเขาทำอย่างพี่นิรันดร์ป่ะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ส่วนใหญ่จะทำเหมือนกันส่วนใหญ่เขาจะมีสองตัวสามตัวทั้งนั้น
คนที่ขึ้นรับจ้างเก็บมะพร้าวอย่างน้อยต้องสองตัว อืมกะหนึ่งไปสองสามตัว
แล้วก็ตัวหนึ่งขึ้นต้นหนึ่งก่อนเพราะว่าเพราะว่าคนคุมคุมได้ทีละตัวถูกไหมคะ
ครับ ขึ้นต้นหนึ่งก่อนแล้วตัวนั้นลงมาแล้วก็เอาอีกตัวหนึ่งไปขึ้นต้นใหม่อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่อ่าพักก่อนแล้วตัวที่ขึ้นเสร็จแล้วก็คือพักก่อนเดี๋ยวค่อยสลับ กันงี้นะ
หามดหาแมงกินไปตามเรื่อง อ่าอ่าอ่าอ้าวอ้าวอ้าวพอเห็นภาพค่ะไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวจะต้องถามอีกสองสายแต่ว่าพอเห็นภาพจากทางคนที่เป็นเกษตรกรแล้วก็เป็นครูฝึกลิงด้วยนะคะ
ขอบคุณขอบคุณพี่นิรันดิ์ตอนนี้ก่อนนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะโอ้ยคุณผู้ชมคะซึ่งในในส่วนของเวลาทำงานแล้วก็วิธีการขึ้นอันนี้สำคัญมากนะคะ
เดี๋ยวเราขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าในส่วนของข้อมูลนี้เนี่ยนะคะในส่วนของคนที่เป็นผู้ผลิต
คือคนที่รับจากเกษตรกรไปแล้วไปผลิตแล้วก็ส่งออกต่อไปเนี่ย
เขาแก้ไขปัญหาตรงนี้กันยังไงหลังจากที่มีข่าวสักครู่ค่ะ
ครับก็เดี๋ยววันพุธนี้
ทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ตอนนี้ท่านประสานมาแล้วว่าจะมีการนัดหารือกันระหว่าง กระทรวงพาณิชย์กับเอกชนนะครับรู้สึกจะ
ท่านรองนายกจะเป็นประธานที่ประชุมเองเลยนะครับ
เบื้องต้นนะครับต่างฝ่ายเราก็คงจะต้องเตรียมข้อมูลกันไปนะครับ
ว่า ในแง่มุมด้านการผลิตเราทำอย่างไรบ้างอันนี้ทางเชิงเอกชนภาคเอกชนนะครับ
ทางภาครัฐเองก็มีตัวเลขอยู่แล้วนะครับเราส่งออกอะไรไปที่ไหนยังไงเท่าไหร่นะครับ
ก็คงจะต้องดูรายละเอียดด้วยว่า ก่อนหน้านี้เรา เคยถูกกล่าวหาเรื่องพวกนี้อย่างไรบ้างนะครับ
ก็คงต้องเอาประเด็นทั้งหมดมามาดูแล้วก็ เรียกว่าหาทางออกร่วมกันนะครับเพราะว่า
เรื่องนี้เป็นการจุดประกายจุดประเด็นเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งมีครั้งแรกนะครับ
มาหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วที่ผ่านมาเราก็พยายามชี้แจงกันไป โดยตลอด
ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เนี่ยมีครั้งไหนที่ที่เป็นข่าวขนาดครั้งนี้บ้างไหมคะหมายถึงในแง่ของปฏิกิริยาจากจากต่างประเทศนะคะ
ไม่ครับที่ผ่านมาก็เพียงแค่ว่า มีการกล่าวหากันอะไรทำนองนี้นะหรือ โดยทั่วไปแล้วก็มักจะเป็นคำถามนะมาจาก ผู้ค้าปลีกหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ว่าเอ้ยมันจริงไหมลิงเก็บมะพร้าวประเทศไทยนี่ คุณใช้ลิงกันเก็บมะพร้าวกันหมดเลยเหรออะไรเงี้ยมันเราก็ต้องตอบไปว่าไม่จริงนะครับ
เพราะว่าเรื่องพวกนี้ เราในฐานะถ้าเป็นคนไทย
เราอยู่ประเทศไทยเรารู้และเข้าใจเรื่องพวกนี้ดี แต่ว่าคนที่อยู่ต่างประเทศพอได้รับสื่อได้รับข่าวที่แบบแชร์กันแบบ เรียกว่าไม่มีการกลั่นกรองเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ กลายเป็นความเชื่อเลยว่าเฮ้ยประเทศไทยทั้ง ทำอุตสาหกรรมมะพร้าวนี่ใช้ลิงกันทั้งประเทศเลย ค่ะ
คุณวิสิทธิ์คะเอาอย่างนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้เรียนได้คุยกับคุณนิรันดร์นะคะซึ่งเป็นครูสอน ครูสอนลิงเก็บมะพร้าวด้วยเนี่ยนะคะ
คือจริงแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของอุตสาหกรรมไทยเนี่ยใช้ลิงจริงถูกไหมคะคือข้อมูลนี้จริงถูกไหมคะ ค่ะไม่ไม่
ไม่จริงนะครับผมว่าไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับ
หรือภาพที่ เขาสามารถทำอย่างนั้นได้ครับ
เพราะว่าในในเชิงอุตสาหกรรมจริงแล้วเนี่ย
ที่เราได้มีการปรับตัวกันมา สี่ห้า ปีนี้
เราได้ลงมะพร้าวพันธุ์ใหม่กันไปแล้ว
ที่เป็นพันธุ์ต้นเตี้ยแล้วใช้สอยได้นะครับ
อันนี้นี่เป็นภาพของอุตสาหกรรมที่ที่เราตั้งใจ

พันต้นเตี้ยที่ว่านี่คือเป็นมะพร้าวน้ำหอมหรือเป็นมะพร้าวกะทิคะ

จริงแล้วเอาว่าความเป็นอุตสาหกรรมที่เราจะ
แข่งขันกันได้ในอนาคตจริงๆนะครับ
เราหวังพึ่งแรงงานที่ ใช้ลิงนี่น่าจะลำบากนะครับ
เพราะว่า เอ่อ มัน เอาว่าในปีนึงเนี่ยนะครับ
สมมุติว่าเราต้องใช้มะพร้าวตอนนี้ก็ประมาณ

เราต้อง จริงหลายล้านตัวเลย ค่ะ
ซึ่งเอาว่าในในอุตสาหกรรมไม่น่าจะทำแบบนั้นได้เลยครับ

คือในส่วนของมะพร้าวที่ใช้ในอุตสาหกรรมเนี่ย
วิธีการเก็บคือใช้ใช้คนใช้ไม้สอยอย่างนี้ใช่ไหมคะ

เอาว่าหลายปีที่ผ่านมานะครับ
ใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมมะพร้าวต้องมารูปแบบนี้หมดแล้วครับ
เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
มันไม่ใช่แค่เรื่อง อ่า การต้อง อ่า ป้องกันการถูกโจมตีหรือกล่าวหาเท่านั้นนะฮะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความสามารถในการแข่งขันด้วยครับ
แล้วในส่วนของอุตสาหกรรมที่ใช้มะพร้าวพันธุ์ที่เป็นต้นเตี้ยเนี่ยนะคะ
ถ้าดูจากอุตสาหกรรมทั้งหมดกินพื้นเอ่อกินกินเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์
ความหมายคือเปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับก็ความพยายาม สี่ห้า ปีนี้ก็คงจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะฮะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์

เราก็คาดหวังว่าภายในเวลา ไม่กี่ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ
คือต้นต้นเก่าเราไม่ได้โค่นทิ้งนะอันนี้อันนี้อันนี้เรียนก่อนนะครับ
ก็คือการถ้าจะปลูกต้นใหม่เสริมเข้าไปเนี่ยนะครับ
อุตสาหกรรมนี้ซึ่งมีโอกาสที่จะมีเกษตรกรสนใจเข้ามาปลูกเนี่ยนะครับ
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องให้ความรู้ชัดๆเลยก็คือเรื่องพวกนี้เลยนะครับ
ว่า ในในรูปแบบถ้าเป็นมะพร้าว ที่ต้นสูงๆไปเรื่อยๆแบบเก่าเนี่ยมัน
มันจะทำให้อนาคตเกษตรกรเองก็เดือดร้อนและลำบากด้วยเช่นกันนะครับ
เพราะว่า วัด คนกินเนี่ยหายาก อ่าครับเพราะ ฉะนั้นตอนนี้ ขอขอขออภัยขออภัยคุณวิสิทธิ์นิดเดียวค่ะ
คือเรียนเหลือเวลาน้อยคือกำลังจะถามว่าตกลงนะตอนนี้ในอุตสาหกรรม
อยู่ที่ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะที่เป็นต้นเตี้ยและไม่ได้ใช้ลิง
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับอันนี้ ยังไม่สามารถบอกได้เป็นจำนวนชัด
เพราะว่าเนื่องจากว่า แต่ละ จังหวัดจะมีการส่งเสริมที่แตกต่างกันไปครับ
อ่าค่ะงั้นเอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวยังไงถ้ามีความคืบหน้าอย่างไร
ฉันจะรบกวนคุณวิสิตอีกครั้งหนึ่งนะคะเนื่องจากนัดท่านปลัดกระทรวงพาณิชย์ไว้อีกหนึ่งสาย
ยังไงขอบคุณสำหรับที่ให้ ที่ให้ข้อมูลนะคะ
สวัสดีค่ะค่ะพักสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราอยู่ในสายกันกับประหลัดกระทรวงพาณิชย์

ค่ะประหลัดคะวันพุธที่เตรียมจะประชุมกัน
จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องที่เราจะต้องคุยกันเนี่ยก็คือว่า
เป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับ
กับผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคในต่างประเทศเนี่ย

ผมคิดว่าอันนั้นก็คือกรอบงานของกระทรวงพาณิชย์นะครับ
ท่านก็ สั่งให้ประชุมทันทีเลยที่เปิดขึ้นมา
ก็จะเชิญผู้ประกอบการแล้วก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาด้วยทั้งหมด
นะครับคือคือกรอบของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยค่ะ
คือเนื่องจากเรื่องนี้ อาจจะมีผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าของเรา
นะเพราะฉะนั้นภารกิจหลักก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับเขาในเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับว่า
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์อย่างที่เขาคิดนะครับ
แล้วก็ จริงๆมันก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะดูแลในเรื่องกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ถ้าหากว่ามีการทรมานสัตว์จริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการตรวจสอบต่อไปว่าภาพที่ปรากฏ
คะทางกระทรวงพาณิชย์พอมีตัวเลขไหมคะว่าเอาเฉพาะในส่วนของมะพร้าวที่ใช้เพื่อการอุตสาหกรรมเนี่ย
สักกี่เปอร์เซ็นต์ที่มาจากการใช้ลิงเก็บคะ
ไม่มีชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่ว่า เท่าที่ทราบก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ย
พวกอุตสาหกรรมเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่มีแล้วที่ใช้ลิงเก็บอยู่บ้านเนี่ยก็ยังมีพวกเป็นมะพร้าว
ที่เขาเรียกมะพร้าวขูดอะไรบ้างนะฮะในลักษณะนั้นมะพร้าวกินน้ำ
แต่ถ้ามะพร้าวที่ทำกะทิเนี่ยจริงๆหลักๆเนี่ยเรานำเข้ามาจากต่างประเทศก็มากนะครับในส่วนนั้น นะ อ๋อ
แล้วก็ในในในส่วนของเราเราก็มีส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปริมาณมะพร้าวมัน บ้านเรา
บางทีก็อาจจะไม่เพียงพอหรือบางทีก็ไม่สม่ำเสม
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีส่วนหนึ่งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วยนะก็ก็จะเป็นประมาณนั้นครับ
ค่ะถ้าถ้าสมมุติเรามีข้อมูลแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะคือ
บอกว่าจริงแล้วมันมีข่าวลักษณะนี้มาเป็นระลอกอยู่แล้ว
รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ใหญ่ที่สุดถูกไหมคะ
ครับก็ก็อาจจะเห็นเป็นกระแสค่อนข้างแรงนะครับ
หลัดคะวันวันพุธพอประชุมกันเสร็จแล้วจะมีแถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
ว่าจะใช้แนวทางไหนในการชี้แจงนะคะ
ครับท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านเป็นประธานเองนะครั
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นท่านก็คงจะจะแถลงข่าวว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไป
แต่ว่าณเวลานี้นะครับก็ได้มีการสั่งการไปแล้วค่ะ
เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดเราแต่ว่าที่ทางฝรั่งเขาไม่หยุด
เพราะฉะนั้นวันนี้ทูตพาณิชย์ของเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่ทางนู้น
ก็คือว่าเขาก็ประสานกับพวกผู้นำเข้าทั้งหลายทางนู้นนะครับ
เพื่อ ชี้แจงว่า เรื่องนี้มันมีความเป็นมาอย่างไรอย่างที่บอกนะครับ
แล้วก็ จริงๆเนี่ยตลาดใหญ่ ของกะทิไทยเนี่ยอืม
มันอยู่ที่พวกร้านอาหารพวกอะไรที่เป็นร้านขายของชำของคนเอเชียมากกว่า
แต่ที่อยู่ในห้างของที่คนอังกฤษหรือคนยุโรปเป็นเจ้าของเนี่ย
อันนั้นก็อาจจะมีสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
จะอยู่ขายตามร้านอาหาร ร้านอาหารเอเชียเนี่ยครับประมาณนั้นนะครับ
ก็คงอาจจะมีผลกระทบบ้างในขณะนี้นะครับ
ที่อังกฤษก็กำลังดำเนินการอยู่ ก็จะเข้าพบทุกรายเลยที่เป็นรายใหญ่
เนี่ยนะครับก็เพื่อจะชี้แจงทำความเข้าใจในเรื่องนี้ครับ
ประหลัดคะเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้ต่อหลังจากที่ประชุมกันวันพุธอีกครั้งหนึ่งนะคะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ

แต่ว่าในช่วงวันหยุดก็อาจจะเนี่ยค่ะต้องเป็นโฟนอินแทนเพราะเป็นวันหยุดยาวนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะพรุ่งนี้พบกันสวัสดีค่ะ